มาแล้วค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวข่าวสารมีเยอะแยะให้ได้ติดตามในวันนี้นะครับ
กับช่วงเวลาดีสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับ
บ่ายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าอยู่ว่าง
อย่าอยู่เฉยหยิบมือถือขึ้นมาส่งไลน์มาคุยกันค่ะ

หลายท่านที่เป็นแฟนประจำดิฉันเนี่ยอ่านทุกวันนะ
มีหลายคนเลยอะถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยไม่หมดแน่นอนอะ
จริงครับส่งข้อความมาพูดคุยทักทายกันหน่อย
ในช่วงเวลาบ่ายแบบนี้นะครับ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

ชายคนหนึ่งครับเขาถ่ายคลิปตำรวจแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าไม่พอใจที่ตำรวจมาตั้งด่านอยู่ริมถนน
โอ้โหเขาบอกว่าเขาเข้าบ้านเข้าซอยไม่ได้
หนุ่มคลุ้มคลั่งขู่จะทำร้ายคนในบ้าน
ท้าทายอีกว่าแน่จริงก็ไปแจ้งตำรวจมาจับอีกด้วย
คนนี้คิวฮอตจริงหมอปลาล่าสุดบุกปราบมารศาสนา
เขาว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าได้รับแจ้งมา
ว่ามีพระรูปหนึ่งอยู่ร่วมกุฏิกับสาวประเภทสอง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกัน
ชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
มาแล้วค่ะ จ้า กลับมาแล้ว ยังส่งข้อความมาทักทายกันได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
เพราะว่าเรื่องราวของเรานี่มันหลากหลายไม่อยากให้พลาดเหมือนกัน
จริงครับมีเวลาพักบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
หมอปลาฉายามือปราบสัมภเวษีใช่ไหม
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนฉายาแล้ว เป็นมือปราบมารศาสนา บุกไปที่วัดอีกแล้วบุกไปถึงกุฏิ เป็นอะไรดี
เพราะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีพระรูปหนึ่งอยู่ร่วมกับศรีกาหรือเปล่าจะเรียกศรีกาได้ไหม
คือเหมือนเป็นสาวประเภทสองอะ งั้นไปดูดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมหมอปลาเขาบุกไปถึงที่ไปที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
คือมีชาวบ้านเขาร้องเรียนว่าเห็นพระรูปหนึ่งอยู่ในกุฏิกับสาวประเภทสองครับ
คือหมอปลานะพร้อมกับทนายความเลยบุกไปพิสูจน์ถึงที่
ไปถึงที่กุฏิของพระรูปนี้ชื่อว่าพระวิถีเทวสาโรเรียกสั้นพระแจ็ค

อยู่กับสาวประเภทสองครับซึ่งพระแจ็คเขาก็รีบชี้แจงเลยนะบอกว่าอย่างนี้
อยู่ร่วมห้องกันจริงแต่ไม่ได้มีการเสพเมถุนก็คือไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้น
ส่วนสาวประเภทสองคนนี้นะคะก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็อธิบายนะคะว่านับถือเป็นพี่น้องไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ เขาบอกว่า ตัวเราเองอะมีการเข้ามาเหมือนกับเสพเมถุนกับทางพระใน กุฏิ อืม เรายืนยันว่าเราเป็นลูกพี่ลูกน้อง เสพเมถุนตรวจตรวจปัสสาวะก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็เสพเมถุนก็คือประมาณยังไงอะคะคือ อุ้ยถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์คงคงคงไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าหนูว่าคือหนูเจ็ดวันหนูก็ทำงานเจ็ดวันนะคะ มีเพศสัมพันธ์
แล้วทำงานก็เจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าเลิกทุ่มหนึ่ง
เสพเมถุนก็ จะเสพเสพคือไม่ไม่ไม่ไม่มีตรงนั้นหรอกค่ะ
เพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันมันเสพเมถุนมันก็ยังไงอยู่อะครับ
เธอก็ให้ข้อมูลแบบนั้นแล้วยังบอกอีกว่าเธอเข้ามาในกุฏิเนี่ยเพราะจะเข้ามาดูแลหนูแกสบี้

เธอฝากแก๊สบี้เอาไว้ที่กุฏิหลวงพี่แจ๊คให้ช่วยเลี้ยง

ฝากเลี้ยงเอาไว้ก็เลยเออมาขอดูหน่อย
ส่วนพระแจ๊คเนี่ยก็บอกว่าสาวประเภทสองคนนี้เนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

เข้าเข้าออกออกกุฏิมานานเป็นปีแล้วอ๋อเหรอ

เข้ามาเนี่ยเธอก็มาคอยดูแลปัดกวาดเช็ดถูกุฏิให้

เอางี้แล้วกันมาดูลงดูแลแต่มันกลางค่ำกลางคืนไงคุณ ชิสา มันก็ไม่ค่อยจะเหมาะสมในสายตาคนอื่นที่เขามองมา อ้าวพระแจ็คยังบอกนะบอกว่าพระแจ็คเนี่ยเขาก็มีโรคประจำตัว
เป็นภูมิแพ้แถมเป็นเบาหวาน แล้วบอกเลยว่าเนี่ยคนที่มาดูแลเนี่ยสาวประเภทสองคนนี้เขามองว่าเป็นน้องชายเป็นน้อง โอ้โห

แล้วจะมาช่วยดูแลเนี่ยก็บอกเลยนะว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วเนี่ยยินดีเลยถ้าหากสำนักงานพระพุทธศาสนาจะเข้ามาตรวจสอบก็เชิญได้เลย

อาตมาจะไปทำได้ไงมันเป็นปาราชิกโยม เออ แล้วแล้วพี่รู้ไหมว่าพฤติกรรมอย่างนี้มันไม่ พอมันเกิดข้อครหาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องห่วงก็โยม

ด้วย อืม หลวงพี่แล้วเห็นมีบางคนบอกว่าเขาเคยค้างคืนด้วยอะครับ
เขาจะมาค้างคืนได้ไงที่มันมันที่วัด
เขาจะมาค้างคืนได้ไงโยมไม่มีหรอกถามหัวหน้ากุฏิได้

อืมพระแจ็คยืนยันแบบนี้เลยนะคุณชิสา
นั่นน่ะสิทีนี้พระยังบอกอีกนะคะว่า
สาวประเภทสองเนี่ยเธอมาดูแลดูแลความสะอาดไม่พอนะ
ต้องมาดูแลพระแจ๊คด้วยเพราะพระแจ๊คป่วยเบาหวานก็ต้องฉีดอินซูลิน
ห้องพักก็ต้องสะอาดสะอ้านคือก็ต้องมีการดูแลตรงนี้เป็นพิเศษ
อะแค่นั้นยังไม่พอนะคะ
หมอปลาก็ไปสอบถามกับพระผู้ใหญ่ในวัดอีกเหมือนกัน
พระผู้ใหญ่ท่านบอกว่าพระแจ๊คก็ไม่ได้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมตามที่ชาวบ้านร้องเรียนนะ
อืมอะแต่เข้าใจแหละว่าชาวบ้านเขามองว่าอืม
มีสาวประเภทสองเข้ามาในกุฏิเนี่ยอาจจะดูไม่ดี
คือแม้ว่าตัวเพศสภาพเป็นผู้ชายอะ
แต่ว่ารูปร่างภายนอกเธอเป็นผู้หญิงเนี่ยใครมองก็อาจจะดูไม่เหมาะสม
ยิ่งมาตอนกลางคืนมันก็ชวนให้คิดว่าอย่างนั้นเถอะ
เอางี้ละกันเรื่องนี้คงต้องฝากให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
แต่ว่าพระแจ็คแล้วก็สาวประเภทสองเขายืนยันนะทั้งคู่บริสุทธิ์ใจแล้วก็เป็นญาติกันเท่านั้นเอง
อ่านะคะบางเรื่องเราก็อาจจะมีข้อมูลเพียงแค่ส่วนหนึ่งหรือเห็นข่าวส่วนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นดูข่าวก็อย่าไปตัดสินอะไรก็ดูข้อมูลในหลายแง่มุมด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องนี้คลิปนี้ครับโอ้โหโด่งดังมากแล้วก็มีความคิดเห็นแตกแยกออกเป็นสองฝ่ายนะ
อะก็คือเรื่องราวของคุณตำรวจที่เขาเหมือนตั้งด่านตรวจอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินมาแล้วเขาก็ถูกเรียกถูกตรวจถูกไหม

เกิดความไม่พอใจขึ้นมาด่าตำรวจลั่นเลยค่ะ
ถ้าถ้าผู้กองไม่ให้ผมเข้านี่แสดงว่าผู้กองละเมิดสิทธิ์ผมนะ
ผมต้องการเดินเข้าไปในซอยนั้นน่ะ ฮะอันนี้ถ่ายผมใช่ไหม ฮะ
ถ่ายผมใช่ป่ะ ส่ายหัวได้ยังไงเรามาหันกล้องมาหาผมแป๊บแป๊บแป๊บ
ปฏิบัติหน้าที่ครับ ปฏิบัติหน้าที่ กล้องนี้มันเปิดตลอดไหมเนี่ย
มันเป็นการละเมิดสิทธิประชาชนผมต้องการจะเดินไปอีกบ้านหลังนึงเนี่ย
ทำไมไม่ให้ผมไปอะ ฮะ พื้นที่ทำงานของคุณคือโรงพัก

ถ้าคิดเอายึดเอาตรงนี้เป็นพื้นที่ทำงานน่ะ ถ้าคิดว่าผมทำผิดอะ
ข้างในน่ะยิงออกมาเลยนะ

โอ้โห นั่นน่ะสิคะ ถึงขั้นท้าให้ยิงกันเลยเหรอ
แล้วคือคุณตำรวจก็นิ่งเชียวนะ นิ่งเงียบเลยค่ะ
บรรยากาศมันมาคุจริงจริง เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยไอ้คลิปเนี้ย
เล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ถูกแชร์ลงไป
ในเพจพระจันทร์ลายกระต่ายวีสองแล้วแคปชั่นอธิบายไว้ว่า
ท้าทายให้ตำรวจยิงสักวันแล้วจะเจอของจริง
มีการบอกด้วยว่าสนับสนุนให้ผู้กำกับสพนขามดำเนินคดี
กับเจ้าของเสียงที่ไปป่วนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาด้วย
ฝั่งหนึ่งเขาก็มองแบบนี้ เขาก็มองว่าผู้ชายคนนี้ไปป่วนการทำงานของคุณตำรวจ
แต่ถ้าเราดูในคลิปก็ชายคนนี้เขาใช้โทรศัพท์มือถือนะถ่ายไปด้วย
แล้วก็ดูการปฏิบัติหน้าที่ของทางตำรวจซึ่งอยู่ที่ด่านตรวจในพื้นที่อำเภอหนองขาม
จังหวัดชนบุรีแต่อย่างนี้ครับไอ้สิ่งที่เราดูกันเนี่ย
แล้วได้ฟังน้ำเสียงเนี่ยมันรู้สึกได้ถึงความไม่พอใจ
ที่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมเปิดทางให้เขาเข้าไปในพื้นที่
เขาก็เลยโมโหถ่ายคลิปประจานแบบนี้ไปเลย
ผู้ชายคนนี้เขาพยายามที่จะบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะเข้าไปในซอย
ซึ่งตำรวจเขาเหมือนตั้งด่านตั้งโต๊ะทำงานกันอยู่

ก็ทำให้ตัวเขามันเข้าไม่ได้
พอเข้าไม่ได้ก็เกิดความไม่พอใจ
มันเป็นการละเมิดสิทธิประชาชน
นั่นคือสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นที่เขาถ่ายคลิปเขาพูดนะ
แล้วเขาพูดท้าทายอีกอันนี้ไม่ควรเลยจริง
ถ้าเกิดว่าตำรวจเขาตั้งใจทำปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย
ก็คือพูดไปลักษณะว่าท้าทาย
บอกว่าถ้าไม่พอใจก็ยิงออกมาเลย

พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปแน่นอนแล้วค่ะ
ชาวเน็ตหลายคนแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ
ก็มีทั้งมุมคนที่มองว่าคนที่ถ่ายคลิป
เนี่ยเมาสุราหรือเปล่าตรวจแอลกอฮอล์หน่อยไหมหรือบางคนก็มองว่า
ทำไมต้องไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่อะหลากหลายความคิดเห็นนะคะ
แต่ว่าข้อมูลทางด้านฝั่งคุณตำรวจเรายังไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้แน่ชัด
ว่าเป็นการมาตั้งด่านตรวจหรือมาตั้งด่านอะไรทำอย่างไรนะคะ
แต่ว่าก็คงเป็นการปฏิบัติงานของคุณตำรวจ นะส่วนประชาชนเนี่ยเข้าใจแหละว่าคุณอาจจะได้รับผลกระทบหรือว่า ใช่
ความเดือดร้อนจากการดำรงชีวิตแต่ก็ควรที่จะพูดคุยหรือสอบถามกันดีมากกว่า
เพราะเป็นคลิปแบบนี้ออกมาแล้วมันก็ไม่ดี ถูกต้องครับอะมาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับ
ชายอายุสามสิบห้าปีคุ้มคลั่งครับขู่จะทำร้ายคนในบ้านคนในบ้านเขาก็ไม่ไหวแล้ว
ต้องเรียกตำรวจมาช่วยจับดูซิว่าเขายังจะอยู่ไหมครับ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
ยังไว ตำรวจบอกไงมอไซค์มอไซค์ไม่วิ่งตามหรอกมอไซค์มอไซค์
พอเจอปั๊บเบิร์ตเบิร์ตเบิร์ตเบิร์ต
ในนั้นน่าจะมีคนชื่อเบิร์ตเบิร์ตยุทธวิธียุทธวิธี
เหมือนเป็นโค้ดลับบอกกันว่าต้องใช้แผนไหน
ก็จัดตามยุทธวิธีคือยังไงลุมเลยครับลุมใจไว้อย่างนี้
นี่คือยุทธวิธีครับ ยังไงเสร็จไหมงาม สุดท้าย
ไม้งามปักไว้อย่างนี้เลยไม่ได้ทิ่มแทงเขานะแต่กดเอาไว้ครับ
ทุลักทุเลจริงเขาบอกว่านายคนนี้วิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ย
วิ่งกี่กิโลรู้ไหม โอ้โหสองกิโลเมตร สองกิโลอะ
แล้วพื้นที่ตรงนั้นมันก็เป็นแบบพื้นที่ดินที่มันวิ่งไม่ได้สะดวกนะ

อยู่ในตำบลนาเริกอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ

ชื่อว่านายพงกรสมินเยอายุสามสิบห้าปี

อะก็ก่อนหน้านี้พงกรเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งค่ะคุณชนะ
พังประตูบ้านเขาเสียหาย
แล้วก็ถืออาวุธมีดเนี่ยเดินไปขู่จะทำร้ายชาวบ้านเขานะ
โอ้โห ภรรยาเห็นแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว
โทรศัพท์บอกแม่ของนายพงกรซึ่งอยู่อีกบ้านหลังนึงอะ
บอกแม่มาด่วนเลยพงกรอารวาสอีกแล้วแม่
พอแม่มาถึงนะเห็นลูกชายคุ้มคลั่งอยู่
แม่เนี่ยนะตะโกนบอกเลย ให้หยุดถ้าไม่หยุดนะเดี๋ยวแจ้งตำรวจมาจับ ว่า

หยุดที่ไหนล่ะคุณชนะ ไม่หยุดแถมท้าทายอีกนะว่า
แม่แน่จริงก็แจ้งตำรวจมาเลย
เอ้าว่าอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแม่บอกไม่รอแจ้งตำรวจมาเลยจ้า
พอตำรวจมาพงกรไม่อยู่แวว สตาร์ทเครื่องก็ไปเลยครับว้าย
วิ่งหนีตกใจวิ่งเข้าไปในไร่มันสับปะหลัง
ก่อนที่ถูกตำรวจวิ่งไปตามจับ
โอ้ยคุณเป็นแม่คนเป็นแม่ก็บอกว่า
ที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยก็มีอาการคล้ายคนเมายานั่นแหละ
เดินไปเดินมาไม่รู้ไปเสพมาตอนไหนเดินวนรอบบ้าน

มันเอามุ้งลวดไปล้างด้วย

สักพักมันจะขึ้นไปขัดหลังคา

เห็นอาการแบบนี้แน่นอนแน่นอน
ต้องมีของ มีของอยู่ในตัว

พบสารเสพติดในร่างกายครับ
ก็คือเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

นี่นะคึกเชียวนะ
แล้วคนติดยาบ้าเสพยาบ้าก็มักมีอาการแบบนี้
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ย้ำเตือนตรงนี้ว่ายาเสพติดเป็นพิษ

คนที่เขาบอกว่าขยันยาบ้าเนี่ยนะ
ทำไมต้องล้างมุ้งลวดก็ไม่รู้
อาการมันอาจจะคึกเป็นพิเศษมั้งคุณมั้ย

รู้แต่ไม่ดีและผิดกฎหมายนะคะ

ใครที่เห็นเหตุการณ์นี้เป็นต้องตกใจแน่นอนนะคะ
ก็คือว่าเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะคะ

ขับรถไปอยู่ดีเจอผู้หญิงนอนประดมมืออยู่กลางถนนนะคะ

ถ้าเป็นคุณคุณจะทำอย่างไร
ผู้หญิงคนนี้นอนพนมมืออยู่กลางถนนแบบนี้เลยค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แถวแถวซอยคลองถนนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะครับ
ทีมข่าวเลยไปที่เกิดเหตุ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอแบบนี้จริง
ทีมข่าวของเรานะครับก็ต้องลงพื้นที่ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นคนที่เขาขับรถไปขับรถกลับมาจากบ้านพัก
แต่ว่าระหว่างทางเจอเหตุไม่คาดฝัน
คือผู้หญิงนั้นนอนอยู่อย่างนั้นแล้วคุณดูสิครับ
นี่คือในช่วงกลางวันมันก็จะเป็นทางโล่งอย่างนี้
แล้วยิ่งพอตอนกลางคืนนะถ้าขับเร็วไม่ทันสังเกต
ผมพูดตรงเลยนะเหยียบเลยนะ

ถูกต้องอันนี้ชี้ให้ดูเนี่ยตอนกลางคืนเป็นอย่างนี้
ถ้าไม่มีไฟสาดไปก่อนนะคือต่อให้มีไฟสาดไปก่อน

นี่ฮะโอ้โห คนที่เขาเจอเหตุเนี่ย
เขาก็รีบโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งก่อน
แต่ตอนนั้นไม่มีตำรวจรับสายไง
กระทั่งมีรถคันหนึ่งมาช่วยจอดแล้วก็เดินลงมาจากรถ
แล้วก็พาผู้หญิงใช้คำว่าพาแล้วกัน
แต่เอาจริงเขาต้องล่างนะเพราะผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ยอม
ก็ต้องลากออกมาไว้ข้างทางก่อนครับ ไปดูบรรยากาศ
เห็นอะไรบางอย่างนอนแบบขวางถนนอยู่ดำๆอย่างเงี้ยฮะเห็นไกลๆผมก็เอ๊ะไม่แน่ใจก็เลยเบารถแล้วก็ลองชะลอแล้วก็เปิดไฟสูงเป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ประมาณนี้ครับนอนขวางถนนอยู่แล้วก็ ทำท่าเหมือนแบบ
มาจะเล่าให้ฟังสรุปแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร

ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังตำรวจสภบางแม่นางเจ้าของท้องที่นะคะ
ก็ชี้แจงให้ฟังบอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุ
แล้วก็ไปตรวจสอบทันที
พบว่าผู้หญิงที่นอนขวางถนนอยู่เนี่ย

ถามว่าทำไมอะทำไมถึงไปนอนกลางถนน

เมา เมาสุรานี่แหละ
แล้วก็เดินออกมาจากบ้านโดยที่คนในบ้านไม่รู้
แต่ชาวบ้านและคนในบ้านเขาบอกปกตินะ
เวลาเมาแค่ไหนก็แค่ส่งเสียงดังโวยวาย
แต่คราวนี้นี่อาการหนักนะลงมานอนกลางถนนแบบนี้เลยนะ
พอตำรวจทราบแบบนี้ก็เลยพาส่งตัวกลับบ้านให้กับสามี
บอกดูแลให้ดีนะอย่าให้ออกมาแบบนี้อีก
ต้องดูแลให้ดีไม่ใช่แบบเออมาถือคติเมาแล้วไม่ขับ

คุณจะหลับสุ่มสี่สุ่มห้ากลางถนนก็ไม่ได้ ไปหลับที่บ้านดีที่สุดครับ
คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยไปดูความสนุกสนานกันบ้าง

ให้อย่างนี้เลย โอ้ผัวเมียทะเลาะกัน เพื่อนอย่างเราก็ต้องช่วยให้เขากลับ ดูงานใหญ่มากเลยนะคุณชนะ เออ
เองใช่ไหม ถ้าไม่รีบยอมรับแล้วก็ เดี๋ยวของกลางเนี่ยจะโดนยึดหมดอะ ว่าเขาเดี๋ยวซ่อนเงินเมีย โอ้ แต่ถึงแม้ว่าจะยอมรับดิฉันว่าของกลางก็อาจจะโดนยึดก็ได้อย่าง

ว่าเงินที่ซ่อนไว้มันเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะได้ดู มันมีแบงค์ห้าร้อยแหละ
แบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบคือมีทุกชนิดเลยอะค่ะ
มันเป็นกองที่ใหญ่มากคุณผู้ชม
เนี่ยม้วนพันอัดกันมาไว้แบบเนี้ย
ถ้าตั้งใจจะเก็บหอมรอมริบไว้แล้วก็ใส่หยอดกระปุกดีกว่าครับ
ไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยนะคะคุณพี่
อย่าไปใส่ในพื้นที่ตรงนี้เกิดวันดีคืนดีมาลงแมลง
อะง่ายปลวก เออ ปลวกกินนี่คือ
หมดแล้วมันจะกลายเป็นศูนย์หมดเลยนะ

กลายเป็นว่าไม่ได้ใช้หรอกโดนปวกกินหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะหาที่ซ่อนเงินเมียให้ใหม่นะ
เอาที่มันปลอดภัยที่ไหนล่ะ

เพราะว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดคุณชนะ

อ้าวคุณอยากใช้เมื่อไหร่คุณก็ขอภรรยาง่าย
นิดอ้อนหน่อยเดี๋ยวภรรยาเขาก็ใช่แล้ว
แต่จริงนะผู้หญิงเป็นเพศที่แบบ
ผมต้องยอมรับเลยนะ หาเงินเก่ง ซ่อนซ่อนตรงไหน หาได้หมดเจอทุกที่ ว่า ไม่ได้
นี่คุณไม่ได้หมายความว่าทำงานหาเงินเก่งใช่ไหม?
คุณซ่อนไหนก็โดนหา ผมผมไม่เคยซ่อนนะ
ผมเปิดเผยตลอดแต่ผมไม่เคยซ่อน

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณชนะเรื่องนี้โอ้โหเป็นเรื่องกับคุณยายเจ็ดสิบสามปีเลยนะ
อันนี้จริงก็เห็นใจแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างน่ากลัวภาพ
อยากจะให้ดูกันหน่อยเรื่องของเรื่องเข้าใจผิด
คิดว่าคันเร่งเป็นเบรกก็เลยเหยียบเต็ม
สุดท้ายพุ่งเข้าไปในร้านแบบนี้ครับ

ที่เห็นเนี่ยภาพจริงเหตุการณ์จริง

แต่มันเหมือนในหนังเลยใช่ไหมล่ะ ไถชนเข้าไปแบบนี้เลยครับ จริงค่ะคุณ อุ้ยน่าตกใจมากนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วตกใจครับคนที่โดนชนสองคนเห็นไหม
ที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ยาค่ะอันตรายมากครับเนี่ยฮะ อีกนิดเดียวจะชนกำแพงแล้วนะคะ
ถ้ามาแรงกว่านี้โดนอัดกำแพงแน่นอน
เอาเนี่ยฮะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณคลินิกสุรศักดิ์การแพทย์
ริมถนนสายเชียงใหม่ลำพูนบริเวณตำบลน้องหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เป็นนาทีระทึกครับที่รถเก๋งคันหนึ่งขับพุ่งเข้าไปในคลินิก
กวาดเลยทั้งเจ้าของคลินิกแล้วก็คนที่อยู่ข้างด้วยนะ
ค่ะไปพร้อมกับเคาน์เตอร์โอ้โหไปจนสุดมุมอะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนคนที่อยู่รอบมีใครบ้าง
ผู้ปกครองแล้วก็เด็กที่กำลังเล่นรถของเล่นอยู่อีกฝั่ง
โหได้แต่ยืนช็อก โอ้โหแต่ก็ยังเคราะห์ดีที่ไม่ได้รับอันตรายไปด้วย งงอะสิคะ
มันเกิดช่วงห้าโมงเย็นของวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาครับ พอเกิดเหตุแบบนี้แล้วนะคะตำรวจสภแม่ปิงไปตรวจสอบค่ะก็พบเห็นเศษกระจกแตกแล้วก็มีข้าวของกระจัดกระจายไปหมดเลยแล้วไปพบกับคุณยายศรีลาผู้เจริญอายุ เจ็ดสิบสามปี นี่
ซึ่งเป็นคนขับรถยนต์คันที่พุ่งชนคลินิกนี่แหละคุณยายก็ยืนรอให้การอยู่นะคะ
คุณยายเนี่ยบอกว่าพาน้าสาวมาฉีดยาที่คลินิกแต่ว่าคลินิกแห่งนี้ไม่มียาที่ต้องการ
ก็อะงั้นก็กลับแหละแต่จังหวะกลับนี่แหละค่ะคุณเกิดเรื่องขึ้นมา
กำลังจะถอยรถออกจากหน้าคลินิกแล้วทีนี้ไปชนกับรถมาสด้าป้ายแดง
ของนางสิริพรรอดบ้านสวนที่จอดอยู่ข้างทาง

ใจก็เลยใส่เกียร์เดินหน้าแล้วจะแตะเบรก
แต่ด้วยความที่คนมันตกใจไปแล้วอะ สติแตก คิดว่าเบรกแต่ที่แท้ เข้าใจ ค่ะ เหยียบอะไร
เหยียบคันเร่ง โอ้ทีนี้วุ้มเข้าไปเลย โอ้โห นี่ไงคะ
ก็เลยชนคลินิกชนเคาน์เตอร์ชนพังเสียหายหมดเลย
โอ้เจ้าของคลินิกคือนายแพทย์สุรศักดิ์บุญยฤทธิชัยกิจเนี่ยนะคะ
พร้อมกับภรรยาแล้วก็คนที่อยู่ในคลิกก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
มีทั้งกระจกบาดมือบาดที่แขนค่ะ
ส่วนนายแพทย์สุรศักดิ์บอกว่าตอนนี้อาการปวดระบมตามร่างกายยังมีอยู่นะ
แล้วก็เจ็บบริเวณแผลที่ถูกเย็บอะค่ะ
เอาส่วนคลินิกก็ได้รับความเสียหายอย่างที่เห็น
ต้องรอให้บริษัทประกันมาตีราคาก่อน
คาดว่าจะต้องปิดคลินิกอีกหลายเดือนเลย
ซ่อมก่อนขอซ่อมแซมก่อน
หลังจากนี้ตำรวจจะเรียกคู่กรณีนะครับ

ตกลงค่าเสียหายกันก่อนว่าเอ๊ะค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันอะไรยังไง
ค่ะนะคะก็คงจะต้องคุยต้องเคลียร์กันอีกทีนึง
นี่แหละค่ะก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะแล้วเกิดจากความตกใจด้วย
แล้วก็อาจจะขอเตือนไปถึงผู้สูงอายุนะ
อายุเจ็ดสิบสามปีแล้วขับรถได้เนี่ยถือว่าเก่งมากนะ
แต่เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้
บางทีก็อาจจะทำให้ท่านไม่ทันได้ระวัง
อันนี้ก็ขอเตือนเอาไว้ถึงความปลอดภัยนะคะ

เวลาที่เราเนี่ยนะคะขี่รถแล้วจะข้ามถนนนะ
ก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีย้ำว่ามองให้ดี

โอ้โห อย่างจังอะคุณชนะ ชนกัน เลยอะ โห เอา ดูนะ ดูลักษณะการขับแล้วดูพฤติกรรมของเขาคนที่ขับ มอเตอร์ไซค์มา อ่าเห็นไหมหันไปมองแล้ว นั่น ไง ค่ะ อ่าแต่ไม่ได้มองอีกฝั่ง ไง
คือผม ว่านะเขาหันไปมองแล้วแหละ มองไป มองฝั่งขวาแล้ว แล้วทีเนี้ยกำลังจะหันไปมองฝั่งซ้ายแต่ในช่วงที่หันไปมองฝั่งซ้ายไม่ได้ชะลอรถ นะ มัน ไม่ทันเออ
เออ ก็รถมันก็ไหลไหลมาเรื่อยแล้วพอหันไปมองขวาอีกทีเจอมอไซค์แล้วไง
ชนกันแล้วฝั่งที่เขาขับตรงมาเขาก็มาไวเขาก็มาตามทางก็เลยไม่ทันคิดว่าจะมีรถ โอ้โหเจ็บเลย
ออกมานะคะดีที่ทั้งคู่สวมหมวกกันน็อกนะคะแล้วก็ลดความรุนแรงลงแหละ
อย่างน้อยมีหมวกกันน็อกแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็คงต้องระวังกันต่อไปเหมือนกัน
ขอบคุณเฟซบุ๊คตะกรวดขับรถนะคะ ครับอะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาแล้วค่ะ ค่ะคุณ เรื่องนี้กันหน่อยคุณชิสา
เด็กคนนี้หนูน้อยคนนี้ทำเอาคุณพ่อน้อยใจ เลย ทำไมอะคะ
เรื่องของเรื่องดูภาพนี้แล้วน้องก็บอกว่าอ่านี่แหละนี่แหละ
คุณพ่อโอ้ใช่เหรอไปดูสิครับ

โอ้ย ใครนะลูก

แต่เห็นหล่อแล้วแหมเรียกคุณพ่อเฉยเลย
คุณพ่อตัวจริงได้แต่นั่งน้อยใจ
ใช่สิเรามันไม่หล่อเหมือนดาราเขา
เออแม้พ่อจะไม่หล่อแต่พ่อก็สร้างลูกได้นะลูกนะ
ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่แล้วหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ